ใช้คำพูดนี้ก็น่าจะว่าได้นะฮะ ปิดตำนานสามปอ
ครบเลยเหรอคะสามป อ๋อ ปิดฉากเก้าปี
ก็ บิ๊กป๊อกพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาก็ไม่ได้มีตำแหน่งอะไร
บิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาประกาศเลิกเล่นการเมือง
ใช่ค่ะ ตำแหน่งแคนดิเดตนายกมันยังต้องค้างอยู่
เหลือหัวหน้าพักพลังประชารัฐอย่างเดียวตำแหน่งการเมืองอื่นก็ไม่รับ
เดี๋ยวจะทำพักการเมืองอย่างเดียวค่ะนะฮะ
ท่านผู้ชมครับถ้าดูในเรื่องของบิ๊กตู่ก่อนพลเอกประยุทธ์จันโอชาวันนี้เข้าทำเนียบรัฐบาล
แล้วก็บอกว่าวันนี้ขออำลาทุกคนเลยก็แล้วกัน
น่าจะเป็นการมาทำเนียบทำงานในฐานะนายกรัฐมนตรีวันสุดท้ายแล้ว
ค่ะ เพราะเดี๋ยวครม.ชุดใหม่พร้อมกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่คุณเศรษฐาทวีสินก็น่าจะเข้ามาทำงาน
บิ๊กตู่ก็มาถึงเก้าโมงเช้านะครับเข้าทำเนียบรัฐบาล สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาล
ประชุมคอรมอลนัดสุดท้ายผ่านไปแล้วเมื่อวันอังคารใช่ไหม
วันนี้ก็มาทำงานวันสุดท้าย มีคนที่มา อำลากันเยอะแยะนะครับ
ทั้งเพื่อนร่วมรุ่นเตรียมทหารรุ่นสิบสองนะฮะมากันหลายท่านนะครับ
ที่ห้องทำงานตึกไทยคู่ฟ้านะครับ
คุณอนุชานาคาศัย นี่ก็ มา กราบ อำลา ในช่วงการอำลาตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์นะครับ
คุณแรมโบอีสานเสกสกลอัฐาวงศ์ นี่ก็นำชุดคุยมาถ่ายรูปอำลาด้วย
นี่เห็นไหมฮะ เจ็บเท้านะฮะก็เลยมีไม้เท้ามานะครับ
ทั้งคู่ก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์ก็คือผู้บังคับบัญชาที่ดี
หลังจากนั้นช่วงกลางวันนะครับพลเอกประยุทธ์ได้รับประทานอาหารกลางวัน
ร่วมกับสื่อมวลชนประจำธรรมเนียบรัฐบาล ถือว่าเป็นการอำลาตำแหน่ง
ทำงานกันมาเก้าปี นักข่าวก็ติดตามข่าวของพลเอกประยุทธ์ที่ทำเนียบ
หรือว่าวาระงานต่างของนายกมาเก้าปี
อ่านี่เป็นบะหมี่ใช่ไหมเนี่ยคุณอนุทินชาญวิรากูลนะครับ
รองนายกรัฐมนตรีและรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ แต่คอรมอชุดใหม่ คุณอนุทินยังอยู่นะ ยังอยู่ค่ะ
ยังเป็นรองนายก และว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เปลี่ยนกระทรวงเฉย ของพรรคภูมิใจไทยนี่นะครับ
ก็เรียกว่าตำแหน่งเดิมเลยนะคือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการแล้วก็ตำแหน่งรองนายก
อ่าแต่เปลี่ยนกระทรวง ก็มีรัฐมนตรีท่านอื่นที่มาร่วมรับประทานอาหารกลางวัน ค่ะ
กับสื่อมวลชนแล้วก็พลเอกประยุทธ์ด้วยนะฮะ
อ่าเอ๊ะมีภาพกว้างๆที่รัฐมนตรีหลายๆคนหน่อยไหม
ที่นั่งกันอยู่หลายหลายท่าน ความจริงมีคุณดอนปรมัตถ์วินัยนะ
รองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
คุณธนกร อ่า วังบุญคงชนะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายก ปัจจุบันเป็นรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ
พลเอกประยุทธ์บอกกับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าจากนี้ไปก็จะขอพักผ่อนอยู่กับครอบครัวอย่างเต็มที่
คิดว่าคงไม่เหงาเพราะชอบอ่านหนังสือ
จะออกกำลังกายสร้างกล้ามเนื้อด้วย
ไม่ได้ออกกำลังกายมานานท่านตอนนี้ก็เจ็ดสิบกว่าแล้ว
อยากกลับไปอยู่กับครอบครัวอยากพักสมองบ้าง
เพราะเจอเอกสารมาเก้าปีเต็ม
ความประทับใจเก้าปีที่ผ่านมาคือความรักสามัคคีความเข้าใจ
ในการทำหน้าที่เพื่อชาติประชาชนและสถาบัน

พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าที่วันนั้นคุณเศรษฐาทวีสิน
นายกมนตรีท่านใหม่ ที่มาขอคำแนะนำและปรึกษาบอก
อยากจะมีห้องส่วนตัวอยากจะนอนค้างทำงานที่ทำเนียบไปเลยเหมือนกัน
พลเอกประยุทธ์บอกว่าก็ได้บอกไปว่าที่ธรรมเนียบก็มีห้องให้อยู่แล้วนะฮะ
แต่ก่อนหน้านี้ตัวท่านเองเนี่ยไม่ได้ใช้
เพราะมัวแต่รบกับสื่อมวลชนจนนอนไม่หลับ
หมายถึงคุยกับสื่อใช่ไหมคะ
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะเพลงที่แต่งเอาไว้เนี่ยชอบทุกเพลงไหม

อย่างเช่นเพลงคืนความสุขให้ประเทศไทยเนี่ย
ท่อนแบบโอ้โหท่อนสัญลักษณ์เลยท่อนฮุกเนี่ยคืออะไรนะคุณรัชพร
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
นี่นี่บิ๊กตู่บอกคิดอย่างนั้นจริงนะรัชพร
ไม่ได้คิดว่าจะนานนะ ถ้าประเทศสงบเรียบร้อยเนี่ยไปนานแล้ว
เพียงแต่ว่าโอ้โหกว่าจะสงบเรียบร้อยมันก็ผ่านมาเก้าปี
ระหว่างพูดคุยกันนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เปิดเพลงสะพานนะครับ
ที่พลเอกประยุทธ์แต่งเอาไว้ด้วยนะฮะก็มีการร้องคลอกัน
โอบไหลกันทั้งคุณอนุทินคุณธนกรที่นั่งข้าง
ก่อนจะถ่ายรูปกับสื่อมวลชน
ก็คงสักระยะนะ ให้มันนิ่งๆให้มันเงียบเรียบร้อยก่อนนะนะ
จะไปถูกหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
ก็นั่งรถมาทำเนียบมาบ้านมาเนี่ยทุกวัน
อยู่เก้าปีแต่แต่มีเพลงบอกว่าขอเวลาอีกไม่ นาน ได้แหละ
แค่นี้ยังไม่เล่นไม่เลิกเธอเนี่ย ตอนแรกก็คือตอนนั้น
ตอนนั้นก็คือว่ามันก็อย่างนั้นจริง

เธอก็รู้ว่ามันเข้ามายังไงสถานการณ์เป็นยังไง
ถ้ามันเรียบร้อยท่านก็ไปนานแล้ว ถ้ามัน
สงบเรียบร้อยไม่มีปัญหาต้องไป

ถึงขนาดนี้หรอก ฉันพร้อมจะเป็นสะพานเพื่อให้เธอข้ามสู่ความร่มเย็นสดใส วันนั้นอีกไม่ไกลสิ่งที่ฝันไว้ จะกลายเป็นจริง ได้ถอดอะไรคะ Thank you ขอบคุณทุกคนขอบคุณสื่อทุกคนจากหัวใจ ไม่เคยโกรธใครเกลียดใคร
โอเคเปิดทางนะ
ก็เป็นช่วงกลางวันนะบรรยากาศแห่งความทราบซึ้งอำลาสื่อมวลชน
ใช่ค่ะนอกจากนี้บิ๊กตู่ก็ได้มีร่ำลาข้าราชการ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ประจำธรรมเนียบด้วยนะคะ
ก็บรรยากาศอบอุ่นมากแหละวันนี้นะคะ
ก่อนกลับก็มีการลดกระจกทักทายแฟนคลับเหมือนเดิม
พอพูดคุยกับสื่อเสร็จเนี่ยพลเอกประยุทธ์ก็ไปที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้า
ทักทายบรรดาแฟนคลับที่เป็นประชาชนทั่วไป
ที่เขามารออยู่ข้างสนามย่านะคะ
ตบท้ายด้วยการชูชูสองนิ้วว่าเลขยี่สิบสองอะ
เหมือนตอนหาเสียงอะค่ะเดี๋ยวลองดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อย
คือเอาจริงเวลาที่แบบว่านายกเก่าอำลาธรรมเนียบ
เราเคยเห็นบรรยากาศอย่างนี้ไหมพี่อุ๋ย
แบบเปิดเพลงร้องเพลงกันอะไรแบบนี้นะคะ
ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ประจำธรรมเนียบเนี่ยก็

บันเลงเพลงความฝันอันสูงสุดให้ด้วยค่ะ
ตู่บอกว่าอะไรที่ทำให้ไม่สบายใจไม่พอใจ
ก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณทุกคนทุกหน่วยงาน
ขอให้เดินหน้าได้อย่างปลอดภัยเจอกันข้างนอกก็ทักกันบ้างนะ
แล้วก็ร่วมร้องเพลงคำสัญญาของวงอินโดจีนนะคะ
เพลงด้วยรักและผูกพันของพี่เบิร์ดทงชัยด้วย
แล้วก็เพลงศรัทธาของหินเหล็กไฟอุ้ยนี่มินิคอนเสิร์ตแล้วนะเนี่ย

ก่อนที่บิ๊กตู่จะเดินออกจากตึกมาทักทายแฟนคลับอีกรอบบอกว่า

สัญลักษณ์ประจำตัวอีกรอบนึงนะคะ
เสียงบอกรักลุงตู่นี่ดังกึกกล้องธรรมเนียบเลยทีเดียว
ไม่
มามามา ทุกคนนะจ๊ะ

นี่ค่ะบรรยากาศบรรยากาศคือคึกคักแล้วก็อบอุ่นมากนะคะ
จนกระทั่งบ่ายสองโมงค่ะ
ถึงเวลาที่พลเอกประยุทธ์ต้องเดินทางกลับ

ก็ถือว่าสิ้นสุดการทำหน้าที่ในธรรมเนียบรัฐบาล
บรรดาข้าราชการก็พากันออกมาส่งนะคะ
หนึ่งในนั้นมีคุณพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาคเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
มีคุณธนกรวังบุญคงชนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายก

ช็อตนี้นี่บิ๊กตู่น้ำตาคลอเลยทีเดียวนะคะ

คุณธนกรยืนอยู่ฝั่งขวาเลย

บอกมีเลิกยามออกจากธรรมเนียบเนี่ยคือ สิบสี่นาฬิกา
ใช่ค่ะนี่คุณพิรพัฒน์จังหวะนี้จังหวะนี้
ตู่ขึ้นรถไปเป็นจังหวะคุณพีรพันธ์
กราบที่ตักเพื่อลาด้วยนะคะนี่ค่ะ
ถ้ามองมุมด้านในตรงนี้นะ
จังหวะเมื่อกี้ที่เห็นตอนบิ๊กตู่ขึ้นรถไปแล้วคุณพิรพันธ์ก็ย่อตัวลงอะ

ตอนเคลื่อนรถออกค่ะบิ๊กตู่ก็ยังลดกระจก
กมือทักทายแฟนคลับที่มายืนคอยให้กำลังใจด้วยใบหน้ายิ้มแย้มนะคะ
รับดอกไม้ส่งมือไอเลิฟยู

บางคนวิ่งตามรถเลยโอ้โหนี่ดาราชัดเลยพี่อุ๋ย
วิ่งตามรถเอาดอกไม้ไปให้ค่ะ
จนกระทั่งรถของบิ๊กตู่เนี่ย
พ้นออกจากประตูธรรมเนียบที่ประตูหนึ่งด้านถนนนครปฐม
ตอนบ่ายสองโมงสี่นาที
เลี้ยวขวาขึ้นสะพานชมัยมรุเชษไปยังถนนพิศนุโลก
เป็นภาพสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์
ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะ เธอจะมองอย่างไร แต่
ฉันยังซื่อตรง ยังมั่นคง ไม่มีวันทอดทิ้งเธอ ฉันยังมีความหวัง เชื่อว่าวัน
พรุ่งนี้อะไรต้องดีกว่าเดิม สิ่งที่เรามุ่งหมายในวันที่เราริเริ่ม จับมือกันเดินข้ามมา มองด้วยใจ ด้วยความจริง
จะเห็นว่ามันดีกว่า ไม่ไกลหรอกนะ
มองไปข้างหน้า ทุกวันต้องดีขึ้น

แต่ว่ากันว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย
จะมีงานใหญ่งานสำคัญที่รออยู่ จะมีตำแหน่งสำคัญที่
จะไปรับตำแหน่งรออยู่เป็นเป็นงานสำคัญเดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน
เคยมีคนมาบอกเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
อีกหนึ่งปบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงสุวรรณ นะฮะซึ่งไม่ให้สัมภาษณ์มานานมาก ค่ะ
หายหน้าหายตาไปนานเลยมีแอบเห็นแวบๆไปทานชาบูกับหลานๆอะ จนพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาโหวตนายกให้คุณเศรษฐาใช่ไหม
จนเข้าร่วมรัฐบาลจนจัดคอรมออะไรกันเนี่ย จนโผล่ออกมามันอุ้ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
หัวหน้าพักยังไม่ให้สัมภาษณ์เลยอะวันนี้บิ๊กป้อมนะฮะให้สัมภาษณ์นะครับ
มาเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย
เจอหน้านักข่าวบิ๊กป้อมบอกก่อนเลย ไม่ต้องถามเรื่องการเมืองนะ ไม่เล่นการเมืองแล้ว ยังไงคะ เอาเหรอ
พูดประโยคนี้เลยเหรอคะ อ้าวลองฟัง
ด้วยไหมคะ เขาเป็นหัวหน้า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

อย่างเดียวนะครับ เมื่อบิ๊กป้อมลาออกจากสสเนี่ยนะครับจะทำให้คุณสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ
ที่เป็นปาร์ตี้ลิสต์ลำดับสองของพักพลังประชารัฐเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นสอสอแทนนะฮะ
อันดับหนึ่งก็คือบิ๊กป้อง นะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยแหมว่ากันว่าอาจจะมีการลาออกต่อเนื่อง ก็ได้นะฮะ
เพราะคุณสันติเนี่ยจะมีชื่อเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ในโผคอรมอเศรษฐาหนึ่ง ถ้าคุณสันติลาออกจากสสปาร์ตี้ลิสต์
จะเลื่อนลำดับสามขึ้นมาแทน รู้สึกลำดับสามจะชื่อคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์นะ ค่ะ อ๋อ

พลเอกประวิทย์นะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเก็บตัวตลอดนะครับ
อยู่ที่มูลที่ป่ารอยต่อนะฮะเป็นหลักที่นั่นเลยนะครับ
ไม่ร่วมประชุมคอลโมติดต่อกันมาสามสัปดาห์
ท่ามกลางการเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐ
มีกระแสข่าวว่าไม่พอใจที่พลังประชารัฐ
ได้เก้าอี้โคต้ารัฐมนตรีเท่ากับรวมไทยสร้างชาติ อื

คือพลังประชารัฐมีสี่สิบสสรวมไทยสร้างชาติได้สามสิบหกสส
ทำไมได้โคต้าเก้าอี้รัฐมนตรีเท่ากันคือสองว่าการกับสองรัฐมนตรีช่วย
นี่ฮะโหวตนายกก็ไม่เข้าร่วมโหวตนะครับ
แต่ส่งชื่อพลเอกพัชรวาสวงสุวรรณ
อดีตพบตรที่เป็นน้องชายเนี่ย

ควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ยังสามารถต่อรอง

มาให้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าด้วยนะครับ

ประกาศไม่ทำงานเลิกเล่นการเมือง

ก็ไม่รู้ว่าต้องไปตีความอีกหรือเปล่า

ปิดสวิตช์สามปอแล้วล่ะ อ่า อ่า
นี่นะฮะพลเอกพัชรวาสนะครับ
น้องชายของ พลเอกประวิทย์นะฮะ ตอนนี้เนี่ย
ถูกทนายความของพลตำรวจเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท

ค่ะ กรณีเรื่องที่เคยถูกคำสั่งให้ออกจากตำแหน่งพบตร.
แต่ก็มีคำสั่งคอสชที่ยกเลิกคำสั่งนั้น
ว่ากันว่าก็เตรียมเป็นรัฐมนตรีนะครับ
เพราะว่าลาออกจากบอร์ดเอกชนคณะกรรมการอิสระหลายบริษัทนะครับ
เดี๋ยวรอดูกันกันแล้วกันนะฮะ
ตู่คือปประยุทธ์ไปแล้ว

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

บอกอ่าขอบคุณนะที่เหนื่อยมาเก้าปีเต็ม
ตอนนี้ผมเองก็ขอพักผ่อน
แล้วก็ขอเอาใจช่วยให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

ก็มีชื่อของคุณอนุทินเนี่ย ใช่ค่ะ
เมื่อวานนะคะงานเลี้ยงอำลาสื่อมวลชนประจำกระทรวงมหาดไทยค่ะ

ก็บอกว่าจะพักผ่อนดูแลสุขภาพ
ขอบคุณสื่อและข้าราชการที่ร่วมงานกันมาเก้าปีเต็ม
และก็เข้าใจบทบาทของสื่อ

เพราะถ้าจะให้มาถามมาสัมภาษณ์แบบอวยกันเนี่ย
สังคมก็คงจะไม่ฟังนั่นแหละ ใช้คำว่าเมตตาก็คงไม่ผิดหรอกนะก็แบบไทยๆนะ น้องๆหลายๆ
ก็ก็ ก็ ไงอะ ถามแรงแต่ก็อยู่ด้วยกันพูดคุยกันจนบัดนี้ก็ยังพูดคุยกันได้เราไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรที่เป็นส่วนตัว พลเอกอนุพงศ์ยังฝากไปถึงคนที่จะมานั่งเก้าอี้มทหนึ่งคนใหม่ด้วยนะคะ

เขาจะมาเขาจะบริหารงานยังไงก็เป็นเรื่องของเขาอะแหละ

พอเข้ามาเขาก็ต้องทำได้เหมือนกัน
ใครมาใหม่ก็ให้กำลังใจในการบริหารราชการก็แล้วกัน

ตอนเราทำเราก็คิดว่ามันทำได้
แต่ในขณะที่คนมาใหม่เขาก็คิดจะทำแบบใด

ในเรื่องของว่าใครมาใหม่
ผมก็ให้กำลังใจที่เขาจะทำงาน
จะทำงานในรูปแบบบริหารการแผ่นดินในแนวทางไหน
มันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเคารพ

เอกอนุพงศ์ก็ถ่ายรูปกับสื่อมวลชนด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม

เพราะตลอดเวลาที่รับราชการทหาร
ก็อยู่ท่ามกลางสื่อมวลชนค่ะ ท่านผู้ชมครับทีนี้ไปดู